ดูกรณีนี้กันบ้างค่ะผ่านมาแล้วสี่วันนะคะ
จากกรณีที่ตำรวจสนดุสิตยิงหนุ่มองค์การเพศรัชกรรมเสียชีวิต
ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หน้าสอนอดุสิต
ซึ่งทางตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกดำเนินคดีนะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัว
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ครอบครัวประกอบพิธีชาปนกิจด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ไปติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานค่ะ
คราบน้ำตายังไม่จางหายไปจากสองแก้มของนางจันเพ็ญสิทธิบุญ
แม่ของนายปิยพงศ์รุ่งวิทยาพลหนุ่มองค์การเภสัชกรรม
เหยื่อกระสุนสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคง ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสน.ดุสิต
ที่ถูกยิงเสียชีวิตในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริเวณด้านหน้าสน.ดุสิต
โดยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สะเทือนใจผู้เป็นแม่อีกครั้ง
เมื่อต้องร่วมงานชาปนกิจลูกชายอันเป็นที่รัก
โดยเธอไม่คิดฝันว่าลูกชายจะถูกคนที่เรียกตัวเองว่าตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำให้เสียชีวิต
ซึ่งเธอจะขอสู้ทวงความยุติธรรมให้กับลูกชาย
ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังหวังว่าผู้ก่อเหตุที่ได้รับการประกันตัวออกมา
จะมาขอขมาศพของลูกชาย
โดยเธอยินดีที่จะอโหสิกรรมให้
เพราะไม่อยากให้ต้องผูกเวรกรรมต่อกันอีก

แต่แม่จิตใจแม่แม่จะโหสิกรรม

แต่ยังไงก็ต้องวอนเรื่องคดีความ
ยังไงก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวแม่ด้วย
ค่ะพ่อแม่ก็สูญเสียเสาหลักสูญเสียคนที่เป็นที่รัก

ไม่ไปได้ไหม ลูกไม่ไปได้ไหม
อยากบอกถ้าเป็นไปได้ไม่ไปได้ไหม

ขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากที่ผ่านมาหลังจากลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ครอบครัวไม่เคยรู้ความเคลื่อนไหวในการดำเนินคดีเลยว่า

แต่กลับได้คำตอบว่ายังทำสำนวนไม่เสร็จ
เมื่อทวงถามถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็อ้างว่าลืมเสียปลั๊กบ้างไฟเสียบ้าง
เธอไม่ได้รับความชัดเจนใดเลย
จึงอยากขอความเป็นธรรมผ่านตำรวจระดับสูง

และล่าสุดผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
แต่ณวันนี้แม่พอใจค่ะ

ได้ให้ความมั่นใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยยืนยันว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
และมั่นใจว่าจะไม่มีการช่วยเหลือผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอน
แม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่สุรินทร์บ้างนะคะ
มีหญิงวัยหกสิบปีถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าแล้วก็เปลือยท่อนล่างอยู่กลางทุ่ง
ขณะต้อนวัวกลับบ้านสุนัขของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
เป็นคนวิ่งไปตามชาวบ้านให้เข้ามาจนพบศพ
ล่าสุดตำรวจสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้ได้แล้วนะคะเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตเอง

ญาติค่อยเคลื่อนร่างไร้วิญญาณของนางสำรวยสุรสรอายุหกสิบปี
ชาวบ้านโคกลาวตะบนไพรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดประจำหมู่บ้าน
หลังถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายจนเสียชีวิตด้วยสาเหตุเพียงเพราะไม่ให้เงินซื้อเหล้าดื่ม
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านพบศพนางสำรวยนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
สภาพศพใบหน้าถูกทุบมีเลือดออกทางปากและจมูก
กางเกงถูกถอดออกแล้วปิดอวัยวะเพศเอาไว้
และส่งศพชนะสูตรว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
ต่อมาตำรวจสพทุ่งมนต์ควบคุมตัวนายรักษาสุรสรอายุ ห้าสิบสอง ปี
น้องชายแท้ของผู้เสียชีวิตเอาไว้ได้
หลังรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าพี่สาวตัวเอง
เพราะเมาขาดสติและขอเงินซื้อเหล้าไม่ได้
ก่อนเกิดเหตุนางสำรวยกำลังต้อนวัวกลับบ้าน
โดยมีเจ้าบัวขาวเจ้าสี่ตาและเจ้าตัวเล็ก
สุนัขคู่ใจสามตัวคอยวิ่งไล่ตามไปด้วย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุน้องชายที่อยู่ในอาการมึนเมาดักรอขอเงินซื้อเหล้า

จึงมีปากเสียงกันรุนแรงก่อนจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุสุนัขทั้งสามตัววิ่งไปหาชาวบ้าน

ด้วยความสงสัยจึงเดินตามไปจนพบศพนางสำรวยอยู่กลางทุ่งนา

สุนัขทั้งสามตัวนี้เคยเดินมาตามไปช่วยพยุงนายรักษาผู้ต้องหา
ที่ชอบดื่มเหล้าเมานอนกลางทุ่งนากลับบ้านหลายครั้ง

กลับพบนางสำรวยนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
มันมาตั้งสามตัวมาเก่าผมผมบอกลูกชายผมเชื่อสันเผ็ดอ่ะน่ะ
อ่านเพชรมึงใช้สักแม่มันนะเพชร
ตัวอยู่อาวุธชาติเท่าแค่รวดใจมันปิดตรงไหว
บอลขโมยหน่วย เพชร
แปลว่าแปลว่า บอกว่าให้ไปดูหน่อย ผิดปกติ ไปเอา
มามันมาไอ้ชามันต้องมันต้องนอกมันกินเหล้าทุกวัน
ไปไม่ใช่ไอ้ชาที่ไหนไปพี่สาวมัน
สุนัขทั้งสามตัวที่เดินตามไปส่งเจ้าของมันที่วัด
ก็กลับมานอนซึมอยู่ที่บ้านทั้งวัน
เพราะคิดถึงเจ้านายของพวกมันที่จากไป
ขณะที่นายสมบัติสุรสรอายุ หกสิบหก ปี

นางสำรวยผู้เสียชีวิตเป็นคนที่สาม
และนายรักษาผู้ก่อเหตุเป็นน้องคนเล็ก
ไม่คาดคิดว่าน้องชายจะเป็นฆาตกร
ทั้งที่นางสำรวยเป็นคนคอยหาข้าวหาน้ำให้กินอยู่เป็นประจำ
หรือว่า ไม่รู้มันจะ
เพราะว่า

ทำข้าวให้กินอะไรต่างๆ คะ จ้ะ
จ้ะ ก็มีแค่นั้นเลย
มันมันตายมันก็ยืนเฉยมันทำมันมันไม่รู้เรื่อง

ได้คุยกับเขาไหมได้คุยกับน้องไหม

ถามได้ถามเขาไม่ทำทำไม
ถามที่ไหน ก็มันไม่พูด
ไม่วุ่นมันเงียบเฉยของมัน
ฉันก็ถามว่า ทำไม เองไล่วัวมายายรวยอยู่ตรงไหน

หลังนายรักษาถูกจับชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงหลายคนต่างรู้สึกโล่งใจ
เพราะนับตั้งแต่เกิดเหตุต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง

ก็รู้สึกว่า พอใจ
พอใจที่ว่าเขาจับได้แล้วไม่จะไม่ต้องระเวง
ว่ากลัวไปวัวไปควายไปกลัวไปเจอแบบนี้อีก
จะได้ไม่ระเวงแต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นน้องอย่างนี้น่ะ
คิดว่าเป็นคนอื่นมาจากไหนก็ไม่รู้เนอะ
ความคิดแต่ทุกคนเขาคิดแบบนี้กันหมดเลย
ความคิดว่าไม่ใช่คนในบ้านแต่เขาตำรวจเข้ามาเขาก็เจาะจงว่า
ถ้าหมามันนี่ได้ยินเขาพูดโตมานะ
หมาถ้าเป็นคนคนอื่นหมามันจะกัด

ตำรวจสภ.ทุ่งมนต์สอบปากคำนายรักษา
ซึ่งขณะนั่งท้ายรถกระบะรับสารภาพว่า
ทำร้ายพี่สาวจนเสียชีวิตก่อนพลิกลิ้นกลับคำให้การ
แต่จากการตรวจร่างกายพบว่าใบหน้ามีร่องรอยถูกขวน
และรอยช้ำที่หน้าอกเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และเตรียมฝากขังต่อสารจังหวัดสุรินทร์ในวันพรุ่งนี้